ลวกก่อนขอลวกก่อน เออ ของเราหมดแล้ว

นาตาเลียลงหม้อไปสิจะถ่วงน้ำแล้ว

อะ
เราคือมืออาชีพเรือสามตัวสุดท้ายจ้ะ

ไปไหนอะยังตัวที่สองอยู่เลยอะ

ลุยต่อเลยค่ะ ไปไปไปไปไปไปไป
บอกเลยนะว่าแข่งก็เหมือนไม่แข่งเพราะว่าชอบกินกุ้ง
เหมือนกัน ที่บ้านเลี้ยงกุ้งไง
เหรอ ใช่แล้วคือมาเขียนอันสามตัวสุดท้าย
หนูกินทีเดียวรวบเพราะหนูชอบกินกุ้ง
ต่อให้มาอีกสักสามจานอย่างเพียเมื่อกี้คือเราก็ไหว

โหดูดิบรรยากาศเพลงไวโอลิน

มาที่นี่ต้องสั่งเลยนะเมนูนี้แนะนำเลย

เร็วเร็วเร็วเร็ว

นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ทีมคุณกอล์ฟวางเงินจำนวน สองพัน บาท

อยู่มาครึ่งครึ่งท้องยังหรือว่า อ่าตรงคอละ

กุ้งเมื่อกี้ยกมาทั้งยกมาทั้งทะเลนะโอ้โห
ย่านศาลายา เป็นร้านอาหารไทยและอาหารยุโรป รวมถึงเมนูขนมหวาน
ถึงขั้นตอนการปรุงทำให้ร้านนี้เป็นร้านขึ้นชื่อ
ของย่านศาลายาร้านนี้ตั้งอยู่ที่เรียบคลอง

มาเลย มาเลยครับมาเลยครับ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ มาเลยค่ะ หิวมากขอบคุณมากค่ะ

อันนี้คือทาร์ตลำไยค่ะราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทอะค่ะ
ยอดเงินทั้งหมด สองพัน บาทอะค่ะ ทานได้ สิบหก ชิ้นนะคะ
โอ้

วางเงินจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ไหนๆก็มาแล้ว ไหนๆก็มาแล้วอะลองกินสักชิ้นสิคะกินสักชิ้น ไหนๆก็ไหนๆ คุณพี่มา
พี่มา มา อะไรไม่รู้มา ส่งเสริมมาค่ะ

ยอดเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาททานได้ สิบเอ็ด ชิ้นนะคะ

เมนูทาสลำไย

ที่นำมาผสมผสานกับผลไม้ไทยที่ขึ้นชื่อ

ซึ่งเมื่อทานคุณจะได้ความกรอบและหอมกรุ่นของแป้งทาร์ต
ที่ผสมกับความหวานสดชื่นจากลำไยลูกใหญ่ที่วางไว้ด้านบน
ทำให้เมนูทาร์ตลำไยอร่อยถูกใจแน่นอน

โอ้ได้จ้าขอใช้ตัวช่วยค่ะ

หลับ หลับ หลับผมก่อนหลับ

ครับได้ยินเสียงคุณอย่างนี้แสดงว่าต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมครับ

จะต้องร้องเพลงเป็ดครับ
กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองอะครับ
และลูกทีมนะครับ จะต้องเต้นเพลงนี้ให้แซ่บที่สุดครับ

เพราะในคลองมีหอยปูปลา

พอ

คุณภาคกุ้งพอแล้วครับผมจะอ้วก

ผมลดให้ สาม จานครับ

ผมเองดูวิธีการกินลำไยที่แบบเต็ม

เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กลับเลยไหม สำหรับวันนี้ขอจบรายการ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่ได้ให้
เออเหมือนมาเล่นตลกยังไง เร็วเร็วเร็ว

เหรอ ใช่

บาหวานไปด้วยกันฮะ ขึ้นตาแล้ว
ผมด้วย